คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดกระบี่ธรรมดา

บริเวณริมคลองปากาศัยที่อำเภอเหนือคลอง
เพราะว่าคลองแห่งนี้จะมีจอราเข้น้ำเข็ม
ซึ่งเขาเป็นจราเข้ที่มีนิสัยดุร้ายมาอาศัยอยู่
แต่ปรากฏว่าคราวนี้นะครับเขาพบจราเข้น้ำเข็มขนาดเกือบสามเมตร

เจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดกระบี่
เข้าตรวจสอบซากจราเข้น้ำเข็มขนาดใหญ่
มีความยาวจากหัวถึงหางสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
หลังได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลปากาศัยอำเภอเหนือคลอง

พบซากจราเข้ตัวนี้ลอยอยู่เหนือคลองปากาศัย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าจราเข้ตัวนี้

มีแผลถูกยิงบริเวณช่วงรอยต่อส่วนหัวกับลำตัว
และในพื้นที่ไม่มีการขออนุญาตเลี้ยงจราเข้น้ำเข็ม
คาดว่าจราเข้ที่ตายน่าจะเป็นจราเข้ที่อยู่ตามธรรมชาติ
คาดว่าน่าจะอายุยี่สิบปีแล้วนะ
จึงได้ให้ชาวบ้านช่วยกันยกขึ้นรถเพื่อนำไปผ่าพิสูจน์ต่อไปนะครับ
ด้านของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมศักดิ์นบนอบ
บอกว่าจราเข้ขนาดเกือบ๓เมตรที่ตาย
ว่าจะเป็นฝีมือของชาวประมงต่างถิ่น
เข้ามาจับจอราเข้ด้วยวิธีใช้ปืนยิง
เพราะได้รับแจ้งจากชาวบ้านมาระยะหนึ่งแล้ว
ว่าในคลองปากาศัยมีจราเข้น้ำเข็มดุร้ายมาอาศัยอยู่
จนกระทั่งมาพบซากจราเข้ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ
และชาวบ้านยังบอกอีกว่าในคลองปากาศัย
ยังมีจราเข้น้ำเข็มอยู่หลายตัวนะที่เข้ามาอาศัยในคลอง
ทำให้คนในหมู่บ้านหวาดภาวะไม่กล้าลงคลอง
โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนะครับ
แต่ว่าก็นี่แหละฮะจราเข้น้ำเข็มก็ถือว่าเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับ
ที่จริงแล้วควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้
เพราะเขาสื่อถึงระบบนิเวศในคลองในธรรมชาติด้วยนะฮะ